ที่เที่ยวที่ใครยังคิดไม่ออกว่าจะไปไหนดีไปดูดอกไม้กันหน่อยไหมคะ
พาไปดูดอกสร้อยสยามนี่เป็นพันธุ์ใหม่ของโลก
ออกดอกตลอดทั้งปีแต่ว่าช่วงตุลาคมเนี่ยจะออกสวยที่สุดนะคะ
ดอกไม้เหล่านี้อยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริค่ะ
มีทั้งดอกกล้วยไม้ป่าพันไม้ป่าหายากหลากหลายชนิดเลยนะคะ
ที่เบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ไปชมสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ

อย่างที่บอกว่านี่แหละคุณผู้ชมที่นี่เป็นแหล่งรวมพันไม้หายากอย่างสร้อยสยาม
พันไม้ชนิดใหม่ของโลกที่ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ
แต่ว่าจะออกมากช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไป
ซึ่งสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยเริ่มจะหนาวเย็นลงละ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
ก็มีนักท่องเที่ยวทยอยไปสัมผัสบรรยากาศน้าวเป็นจำนวนมาก
มีกลุ่มนักเรียนนักศึกษาไปเข้าค่ายพักแรมศึกษาธรรมชาติก็เยอะค่ะ
นอกจากดอกไม้สวยแล้วมีของหนักให้ดูกันด้วย
ฟักทองคุณนี่ฟักทองจริงนะไม่ใช่ฟักทองที่ทำขึ้นมา
ได้รับความสนใจมากเลยจากคนที่เข้ามาชมสวนพฤกษศาสตร์นี้
เจ้าหน้าที่เขาเล่าบอกว่าฟักทองยักษ์เนี่ย
ได้รับต้นพันธุ์มาจากสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่
นำมาลงดินเพาะปลูกเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งปี
จนมันให้ผลผลิตออกมาสองลูกด้วยกัน
และแน่นอนความแตกต่างเห็นชัดเจนอยู่แล้ว
สีส้มสดและขนาดใหญ่กว่าฟักทองทั่วไปเนี่ยยี่สิบเท่านะคะ
พอเอาไปชั่งสองลูกนี้ปรากฏว่าหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม แล้วก็ สามสิบ กิโลกรัม
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพัฒนาขยายพันธุ์
เพื่อจะนำไปเพาะปลูกเพิ่มเติมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะ
นักท่องเที่ยวคนไหนที่อยากจะเข้าไปสัมผัสธรรมชาติ
แล้วก็ชมทัศนียภาพอันสวยงาม
หรืออยากจะศึกษาพันไม้ป่าหายากนานาชนิด
ในสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ
ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์